ที่เราทราบกันดีเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
วันหยุดเยอะถ้าใครวางแผนจะกลับภูมิลำเนากลับต่างจังหวัดเนี่ย
ตอนนี้บขสเขาให้จองตัวล่วงหน้าได้แล้วนะ
ตำรวจเขาจะใช้ระบบตัดแต้มความประพฤติในการทำผิดวินัยจราจรด้วย

เข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดง่ายช่วยลดกลิ่นอับชื้น มาเรื่องแรกกับการตัดแต้มใบขับขี่ครับโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกาศแล้วนะคุณผู้ชมว่า

หรือตัดแต้มใบขับขี่เพื่อเสริมสร้างวินัยจราจรลดอุบัติเหตุบนท้องถนนครับ
โดยแต่ละคนเนี่ยคุณผู้ชมเราจะมีคนละ สิบสอง คะแนน
หากทำผิดกฎจราจรใน ยี่สิบ ฐานความผิด
จะถูกตัดคะแนนตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ คะแนน
เช่นใครใช้มือถือขณะขับรถใครไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอันนี้ตัดหนึ่งคะแนน
ถ้าฝ่าไฟแดงล่ะสองคะแนน
ชนแล้วหนีสามคะแนน
เมาแล้วขับอันนี้เยอะเลยนะโดนตัดสี่คะแนน
ถ้าโดนตัดจนเหลือศูนย์คะแนนเนี่ยจะถูกพักใช้ใบขับขี่ เก้าสิบ วันครับ
แล้วถ้าหากฝ่าฝืนในช่วงพักใช้ใบขับขี่มีโทษจำคุกสามเดือนเลยนะ

ถ้าเข้าอบรมกับกรมการขนส่งทางบกหรือว่ารอครบหนึ่งปีก็จะได้คะแนนคืนนั่นเองครับ
แต่ถ้าคุณโดนพักใบขับขี่สามครั้งในสามปีอันนี้อาจถูกเพิกถอนใบขับขี่ได้ด้วยนะครับ
ส่วนใครต้องใช้บริการรถโดยสารออกต่างจังหวัดทั้งรถบขสรถร่วมและรถตู้ในช่วงวันหยุดยาวเดือนธันวาคมเดือนนี้
ทั้งช่วงวันพ่อแห่งชาติวันรัฐธรรมนูลและเทศกาลปีใหม่
จองตั๋วกันล่วงหน้าได้แล้ว โดยบขสครับได้เตรียมรถเที่ยวไปวันละ สองพันเก้าร้อย เที่ยว รองรับผู้โดยสารได้วันละ สามหมื่นสองพัน คน
ส่วนเที่ยวขากลับครับก็เตรียมรถไว้วันละ สามพัน เที่ยวรองรับผู้โดยสารได้วันละประมาณ สามหมื่นสามพัน คนเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาผู้โดยสารตกค้างนั่นเองครับ
ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเนี่ยเขามีคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
เรื่องนี้ผู้กู้ยืมเงินของกองทุนกยศครับต้องรู้เลย โดยคณะกรรมาธิการวุฒิสภาได้แก้ร่างพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ เตรียมจะนำเข้าที่ประชุมวุฒิสภาพิจารณาในสัปดาห์หน้าครับ โดยมีการแก้ไขให้คิดอัตราดอกเบี้ยได้ไม่เกินร้อยละหนึ่งต่อปี ส่วนการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยต้องเสียเบี้ยปรับไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีเว้นแต่ได้รับการยกเว้น
หรือลดหย่อนให้ซึ่งเดิมร่างของสภาผู้แทนราษฎรกำหนดให้ปลอดดอกเบี้ยและไม่คิดค่าปรับครับ